ไปดูเทคนิคของเกษตรกรกันหน่อย
ปลูกอะไรมันต้องมีเทคนิคทางการตลาดนะ

ก็คือทำอย่างไรไม่ให้ผลผลิตออกมาเยอะจนล้นตลาดนั่นเอง
เขามีวิธีการยังไงบ้างนั้นติดตามกันเลยครับ
สุดแปลกแต่อร่อยสุดเงาะกลายพันธุ์จากเงาะโรงเรียน
เปลี่ยนชื่อเป็นเงาะกะหรี่
ชื่อก็มาแปลกแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับ
ยังไงซะเราก็อยากจะเชิญชวนชาวตลอดข่าวมาลองชิม
เงาะกะหรี่ที่นี่ครับ
ที่ตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราด
เขาปลูกต้นเงาะมานานกว่าสิบปีแล้วนะ
ครับ เจ้าของสวนเงาะก็คือคุณลุงสง่ารู้ทิศ
ตอนนี้คุณลุงเขากำลังจะพาไปดูความแปลกของเงาะครับ นี่คือต้นเงาะโรงเรียน เติบโต
แต่แขนงตามปกติกิ่งก็แยกจากลำต้นห้ากิ่งแบบนี้
ผลออกมาก็เป็นเงาะโรงเรียนทั้งต้นแต่มีอยู่กิ่งเดียวที่ผลเนี่ยออกมาเป็นเงาะกะหรี่
แล้วเปลือกเนี่ยมันเป็นสีเหลืองอมเขียวแบบเนี้ย คุณลุงได้เล่าให้ฟังว่าที่มาของเงาะกะหรี่ก็คือ
ตอนส่งขายออกตลาดทางปลายทางเขาลงในบินเขียนมาว่าเงาะกะหรี่
ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทซึ่งเป็นราคาเดียวกับเงาะคัด
หลังจากนั้นนะครับก็ไม่ได้เก็บขายอีกเลยราคาถูกแต่จะเก็บเอาไว้รับแขกในสวนเท่านั้นครับ
เงาะกะหรี่ถึงผลจะสุกก็ยังคงเป็นสีเหลืองอมเขียวรสชาติหวานเนื้อฉ่ำนุ่มด้วย
และไม่ติดเมล็ดครับถึงผลจะไม่แดงแต่ถ้าได้ลองชิมแล้วจะติดใจ
ราคากิโลกรัมละสองบาทน่าเสียดายอยู่นะครับ
คุณลูกค้าลองชิมแล้วรสชาติเป็นอย่างไรบ้างครับ
รสชาติหวานค่ะ อร่อย

ถ้าได้ลองชิมจะติดใจในรสชาติ
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ได้เข้ามาชิมบอกว่าอร่อยกว่าเงาะโรงเรียน
น่าเสียดายนะครับที่เงาะกะหรี่เปลือกดันสีเหลืองอมเขียว

แต่รสชาติยังคงอร่อยไม่ต่างจากเงาะที่เปลือกสีแดงเลยล่ะครับ
สำหรับคนที่อยากชิมลุงสง่าบอกว่ายินดีต้อนรับครับ